ฉันจะพาไปนาเพราะว่าชาวบ้านที่โคราชเขา
ใช้เวลาว่างหลังจากการเก็บเกี่ยว
ออกไปขุดหาปู ขุดขุดขุด นี่ช่วย กันขุดหน่อย มาคุณยายเขาได้ปูไปเยอะ โอ้โห แบบนี้เออ
คุณ ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะชาวบ้านหลุงประดู่ตำบลหลุงประดู่อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา ใช้เวลาว่างจากการเก็บข้าวนาปีเสร็จก็พากันเอาจอบเอาเสียมออกมาขุดขุด ขุดแบบนี้หูตัวใหญ่นะ ดูนะนี่คือปูนานะแล้วมันก็อาศัยอยู่บริเวณทุ่งนา ครับ ค่ะ ครับ โอ้ย เจอแล้ว ค่ะ
เป็นปูนาแบบธรรมชาติจริงเลยอะแต่ละคนนี่โอ้โหคุณค่ะ
เก่งมากมีความชำนาญในการขุดมากแล้วแข็งแรงกันมากเลยนะคะ
จากการสอบถามคุณยายชมัยพรนะคะเป็นชาวบ้านในตำบลหลุงประดู่นี่แหละ
คุณยายบอกว่าสาเหตุที่ออกมาขุดปูนาช่วงนี้เพราะว่าชาวนาส่วนใหญ่เนี่ยเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว
ฤดูการเก็บเกี่ยวผ่านไปแล้วก็ตามที่นาต่างจะมีปูนาไง
ปูน้ำจะขุดรูอยู่เป็นจำนวนมากโอ้โหคุณคุณยายบอกเลยว่าเห็นแบบนี้ต้องออกมาขุดแล้ว
อยู่เฉยไม่ได้ชวนเพื่อนออกมาขุดปูกัน
และเขาบอกว่าปูนาในช่วงนี้รสชาติมันจะอร่อย มันจะมันอร่อยเหมาะกับเอาไปทำเมนูอาหารหลากหลายอย่าง
คือมันเป็นปูนาที่อยู่ในทุ่งนานะมันกินข้าวกินอะไรอย่างนี้แล้วมันมีความมัน
ปูนามันจะมีกลิ่นหอมแบบข้าวอะข้าวใหม่อะคุณนึกออกไหมนี่ไง
แล้วก็จะมีเมนูต่างที่ทำมาจากปูนาอย่างเช่นอ่อมปูนาลาบปูนาปูนานึ่ง
มันหอมมันจะไม่เหมือนปูนอื่นนะ
แล้วเขาบอกว่าเก็บได้เยอะก็สามารถเอาไปขายได้ด้วย
ราคาตัวละหนึ่งบาทนะคะก็รายได้
ดีเลยเป็นแบบว่ารายได้เสริมหลังเก็บเกี่ยว
นี่ทรัพย์ในดินของจริงเลยนะ
แต่ละวันคุณยายกับเพื่อนก็จะออกมาขุดหาปูนากัน
เขาบอกวันหนึ่งอะเฉลี่ยนะวันหนึ่งร้อยสองร้อยตัวเลยนะ
เยอะ มาก โอ้โหอุดมสมบูรณ์ ค่ะเดี๋ยวนะร้อยสองร้อยตัวเลยเห รอเยอะนะ เฮ้ยคุณขุด
ขุดกันไปได้ปูร้อยสองร้อยตัวต่อวัน
สุดยอด บอกเลยว่าคุณยายมีรายได้จากการขุดปูนา
ทั้งในการขุดการหารูปูหรือแม้กระทั่งการจับปูแบบนี้

มันแงบมือ มันหนีบเอาดี